ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้หน่อยกันแล้วกัน ค่ะ
เรื่องของสินค้าออนไลน์นะครับเพราะว่ามีคนเขาสั่งของทางออนไลน์เป็นโทรศัพท์ไอโฟน
ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อาจจะเป็นมือสองหรือเปล่าใช่ไหม
อาจจะเข้าใจว่าเป็นลักษณะนั้นเพราะมันถูกอะเนาะ
คนที่เขาสั่งเขาบอกว่าพี่ขอแกะก่อนได้ไหม อืม
แต่ของข้างในมันจะใช่ไม่ใช่อะไรยังไงเนี่ย
เอาอย่างนี้ถ้าพี่คิดว่าไม่ชัวร์นะ พี่กดยกเลิกเลย
เพราะว่าเขาจ่ายเงินปลายทางเขาต้องเก็บเงินแล้วก็เอาไปคืนให้กับทางเจ้าของผลิตภัณฑ์
หรือว่าคนที่เขาส่งของมางั้นพี่กดยกเลิกเลยผมก็เอาของกลับ
จ่ายตังค์เสร็จปุ๊บแต่น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะน้องต้องอยู่ดูพี่แกะก่อน
คือถ้าผมให้เงินพี่คืนไปผมก็ต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายเขา
สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าเอาน้าตังค์คืน แล้วผมเอาตังค์ที่ไหนไปให้บริษัท เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ พี่พี่เคลียร์พี่เคลียร์กับร้านที่พี่สั่งก่อน ไม่พี่พี่เคลียร์ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอะไรเอ้า เอาผมแจ้งความนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผมก่อนสิ เดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเพิ่งหนี เดี๋ยว
คุยกับผมก่อนสิพี่คุยกับทางร้านที่พี่สั่งก่อน
พี่คุยก่อนสิพี่คุยกับร้านที่เขาส่งก่อน
แล้วมึงโทรไปดิที่ร้านยังโทรมา
พี่สั่งที่ไหนพี่ก็โทรไปสิ

ถ้าไม่มั่นใจพี่ยกเลิกก่อนอย่าเพิ่งแกะของไม่ต้องจ่ายตังค์อย่างนั้น

ใช่เรื่องของผมไหม นี่ฮะ
คือรายเดอร์หนุ่มคนนี้บอกว่าถึงขั้นถูกล็อกคอเลยนะฮะ
น้องเขาบอกโอ้โหผมจะไปรู้ได้ยังไงพี่สั่งร้านไหนพี่ก็โทรไปเคลียร์กันเอง
ท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับทางพนักงานส่งสินค้าเจ้าของคลิปมานะครับ
ก็คือคุณธีรพงศ์นะบอกว่าเมื่อวานไปส่งสินค้าให้กับผู้ชายในคลิปนี่แหละ
ในซอยพระรามสอง หกสิบนะครับเป็นที่ทำการของการไฟฟ้านครหลวงเขตบางขุนเทียน
คือก่อนจะไปส่งสินค้าเนี่ยโทรไปบอกเจ้าตัวแล้วว่ามียอดเก็บเงินปลายทางนะ
บาท ไปถึงเนี่ยทีแรกเจ้าตัวจะไม่จ่ายเงินบอกจะแกะก่อน
ก็ตกลงกันว่ามันไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้ยังไงต้องจ่ายก่อน
หรือไม่ก็ต้องกดยกเลิกไปถ้าเกิดไม่มั่นใจจะไม่เอาอะไรประมาณอย่างนี้
อีกฝั่งหนึ่งก็ยอมจ่ายเงินมาก่อนเขาก็กดยืนยันสินค้าไป
เขารู้แค่ว่าเขาเอาของมาส่งแล้วต้องเก็บตังค์พี่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่เขาทำร้ายไหมคือผมใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วมันฉุดกระชากกันอะ
จะเอาตังค์ในกระเป๋าผมอะจะเอาตังค์ในกระเป๋าผมเอาเงินคืนเอาเงินคืนเข้าไปแต่ผมงานงานผมอะผมปิดไปแล้วแล้ว ยอดในระบบมันขึ้นไปแล้ว
เวลาผมไปเคลียร์ตังค์มันก็ขาดผมก็ต้องเป็นคนควักออกให้เอง
ผมก็เจอกับตัวบ่อยครับแต่ว่ามันไม่ขนาดนี้เจอประจำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เจอพวกนี้บ่อย ขนาดมันหนักหนาไหมอย่างเงี้ย
อันนี้ผมว่ามันหนักนะมันถึงจะคุกคามกันอย่างนี้
อ่าก็สุดท้ายเขาไม่คืนตังค์นะฮะ ส่วนพี่ในคลิปนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
พี่สมภพนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของกรฟนเขตบางขุนเทียน
คุณภูริพัฒน์ก็ไปคุยด้วยนะครับพี่เขาบอกว่าเขาสั่งไอโฟนจริง
พันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับสั่งทาง เฟซบุ๊ก
พอของมาแกะของมันไม่ตรงกับสินค้าที่สั่งมันคือพาวเวอร์แบงค์
แล้วที่ผ่านมาเวลาสั่งสินค้าเนี่ยจะให้เก็บเงินปลายทางทุกครั้ง
ป้องกันการถูกโกงนี่เป็นครั้งแรกที่ได้สินค้าไม่ตรงกับที่สั่ง
แต่ขอยืนยันว่าพี่เขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ขนส่งสินค้าอันนี้พี่เขาบอก
บอกผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายเป็นการยื้อแย่งเท่านั้นเพื่อจะขอเงินคืน
ผมก็ไม่ได้ทำร้ายนะแค่แค่ยื้อฉุดกระชากแค่นั้น
งสั่งเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร ไอโฟน อ่า มันพันหกเก้าสิบเก้าหรอ
ก็ติดต่อไม่ได้เลยผมเปิดพยายามเปิดหาอยู่
เปิดไม่เจอมันอะ นั่งปิดไปเลยคอมเมนต์แต่ละอย่างเนี่ย
มันไม่ถูกหรอกมันจะมาด่าเราอย่างฝ่ายเดียวเลยมันก็ไม่ได้
ให้มันรู้ก่อนต่อไปเนี่ยสั่งของในออนไลน์อะ
ขอให้เห็นหน้า คนที่ลงในเฟสหรืออะไร
ไม่ใช่เห็นแค่มือค้าอย่างผมเนี่ยเห็นแค่มือสินค้าไง
คือถ้าฟังจากพี่สมภพเนี่ย อันนี้จะไม่เกี่ยวกับน้องรายเดอร์เขาเลยนะ
อันนี้วันนี้เขามาเจอกันมาเคลียร์กันอีกรอบนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
คือถ้าฟังจากพี่สมภพเนี่ยก็คือว่า

นั่นน่ะสิเพราะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ

แต่ว่านี่เขาก็มาจับมือจับไม้กันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

นะทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกัน

คือพี่เขาก็จ่ายเงินให้กับน้องไว้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั่นแหละ